จะมาสรุปให้ฟังว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ

ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ
หลังจากเมฆหมอกแห่งฝนฟ้าผ่านไป

ท่านผู้ชมที่ได้ติดตามข่าว

บรรยากาศที่ทำให้คนไทย

เมื่อวานนี้ที่สนามบินอุตภัวร์
เครื่องบินลำนี้ได้นำพา

กลับมาอย่างฐานทัพที่อุตภัวครับ
เป็นบรรยากาศของการต้อนรับกลับบ้านที่อบอุ่น

ความภาคภูมิใจของคนในกองทัพเรือ
ที่หน่วยซีนได้ไปปฏิบัติหน้าที่
ทำให้คนไทยและชาวต่างชาติได้เห็นสมรรถนะ
เห็นศักยภาพของหน่วยศีลทหารเรือ
ฉะนั้นบรรยากาศเมื่อวานอย่างที่บอกว่า
เป็นยามากาศบรรยากาศของความชื่นมื้นชื่นใจ
อบอวนไปด้วยไมตรีจิต
มีคนไปรับลูกเมียก็ไปรับ
มีการเปล่งเสียงฮูย่าฮูย่า
ลั่นลานสนามบินตรงนั้น
ฉะนั้นผมคิดว่า
ที่จะอยู่ในความทรงจำของคนไทยไปอีกนานครับ
มีภาพการเดินทางกลับบ้าน
ของนักดำน้ำในถ้ำที่เป็นชาวต่างประเทศ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ทำให้ดูแล้วมีความสุข
มีการ ไปส่งนี่ชุดนี้เนี่ยเมื่อวานเขาไปที่วัดร่องขุน
อาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์ก็ นำ นำภาพไปมอบให้
ส่วนตอนนี้เป็นบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณอาคม
รัฐมนตรีช่วยดรไพรินรัฐมนตรีวีรศักดิ์
ที่ดูแลการท่องเที่ยวผู้อำนวยการท่าอากาศยาน
คนสำคัญสำคัญไปส่งไปขอบคุณเขาไปชื่นชมเขา
เป็นบรรยากาศที่ มีมีความสุขดูแล้วมีความสุข
มีการ มอบโล่ชื่นชม มอบภาพ
นี่เป็นภาพจากสนามบินเมื่อวาน
ฉะนั้น เรื่องของ ทีมดำน้ำ ในถ้ำเนี่ย

หนึ่งที่คนไทยจะต้องนึกถึงเขา
ส่วนลิชาร์ดแฮลิสเนี่ย ได้ข่าวว่าเมื่อเช้าไปที่สนามบินแม่ฟ้าหลวง
มี คนสำคัญสำคัญ ไปส่งกันเยอะ

เพื่อไปร่วมงานศพพ่อเสียชีวิต
ในช่วงที่เขามามาช่วยเหลือคนอื่นอยู่ที่เมืองไทย

นั่นก็เป็นอีกหนึ่งในความประทับใจครับ
ทีมอาสาสมัครทั้งหลาย

ก็จะอยู่ในความทรงจำ

อะไรอะ ดูดน้ำอะ

เดินทางกลับแล้วไปที่นครปฐม

คนพังงาเขาก็ต้อนรับกัน

ที่เป็นร้านเล็ก

ปิดร้านตัวเองยอมขาดรายได้
แล้วก็ยอมลงทุนซื้อข้าว

ช่วงระยะเวลากี่วัน

นี่เป็นปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่า

คุณวิทยาตุ้มมีรายงาน
นั่นก็อีกบรรยากาศหนึ่ง
ไปช่วยเขาดำนา

เขาก็ยอมให้พื้นนานั้นเนี่ย

แต่ว่าไม่ยอมรับ
เงินชดเชยจากทางราชการ

วันนี้อาสาสมัครจิตอาสาคนเชียงราย

คนจะไปสมัครเป็นจิตอาสาเป็นพันคนนะครับ
นี่เปิดขึ้นมาวันแรกเนี่ยหลายร้อยแล้ว
ไปถึงเขาจะถามว่าทำอะไรได้มั่ง

มีอะไรให้ทำก็จะทำ
ให้ขัดห้องน้ำก็ยอมขัด
ให้กวาดพื้นให้ทำโน่นทำนี่

พบเหตุการณ์ซึ่งจะต้องพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง
ผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากร
ในบรรยากาศที่เราได้เห็นว่า

และท่านอยู่กับความเคร่งเครียด

ภาพที่เห็นในจอตอนนี้เป็นภาพใหม่ครับ

แล้วท่านผู้ว่าก็ขึ้นร้องเพลง
เป็นบรรยากาศใหม่ที่สื่อมวลชนเขาไม่เคยเห็น
ถ้าลองปล่อยเสียงท่านผู้ว่าออกมาสัก ยี่สิบสามสิบ วิสิฮะ คืนนั้นยังจำฟ้าฟ้าราตรีที่มีจันทรา ลึกเลยครับ เชียงรายลำลึกผู้ว่ากำลัง
จะเดินเสร็จอย่างนี้ก็ต้องเดินทางไปที่พยาว
ผมได้ยินว่าคนพยาวเขาเตรียมต้อนรับท่านผู้ว่าคนใหม่

มาก็จะเห็นว่าอีกบรรยากาศหนึ่งก็คือ
ความมีน้ำใจ ระหว่างกันระหว่างแม่ ของ หนึ่งในทีมหมูป่า

เธอได้เบอร์โทรศัพท์ของภรรยาจ่าแซม
เธอก็โทรไปหาภรรยาจ่าแซม
ความมุ่งหมายคือจะจะปลอบใจภรรยาจ่าแซม
ขอบคุณภรรยาจ่าแซมที่สามีของเธอเนี่ย
มาร่วมทำงานกู้ภัยจนเสียชีวิต
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ภริยาจ่าแซมกลับปลอบใจ แม่ของทีมหมูป่า
บอกว่า เลี้ยงลูกให้ดีดูแลลูกให้ดีให้กำลังใจเขา
อย่างน้อยเนี่ยให้เขาเป็นคนดี
จะได้ชดเชยกับสิ่งที่ จ่าแซมเสียชีวิต
เพราะเข้าไปช่วยเด็กเหล่านี้
นี่ก็เป็นบรรยากาศของความประทับใจที่ผมคิดว่า
นี่คือสิ่งที่ตามมายังมีเรื่องราวรายละเอียดอีกเยอะ
ฉะนั้นวันนี้วันศุกร์แล้วขีดเส้นใต้ก็
ก็จะปิดเรื่องราวของถ้ำหลวงวันจันนี้ก็จะได้ว่าเรื่องอื่น
แต่ว่าก่อนจะก่อนจะปิดตำนานนี้
จะมีกรอนบทหนึ่งเขียนถึงหลายฝ่าย หลายคนบรรยากาศดีๆที่เกิดขึ้น
ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เขียนในวันที่ประกาศปิดภารกิจ

สิ้นประกาศปิดตำนานการกู้ภัย
มากันจากที่ไหนไปที่นั่น
แต่สิ่งสวยงามความผูกพันเหลือแต่ความตื้นตันแห่งไมตรี
ณที่นี่ที่ชุมนุมผู้เสียสละ
ผู้ไม่ยอมลดละไม่ผละหนี
เป็นที่รวมความรักสามัคคี
เป็นที่รวมแห่งความดีที่จดจำ
วันนี้หมูป่ารอดปลอดภัยแล้ว
มีคำสั่งสลายแถวออกจากถ้ำ
ขอตอบแทนไมตรีที่ร่วมทำ
เขียนลำนำส่งท้ายให้คนดี